สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามกับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุ่งโรจน์นะคะ
ช่วงเย็นวันนี้ค่ะแฟนกีฬาชาวไทยก็ต้องส่งกำลังใจ
ตัวแทนสโมสรจากไทยนั่นก็คือบุรีรัมยูไนเต็ดนะคะ
จะลงแข่งขันฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเกมที่สอง
เจอกับชุนบุคคลใดค่ะซึ่งก็หวังจะเก็บชัยชนะ
เพื่อผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศให้ได้ค่ะ
เกม เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะคะ
บุรีรัมยูเนเต็ดจ่าฝูงไทยลีกนะตอนนี้
จะบุกไปเยือนชุนบุตรฮุนไดค่ะยอดทีมจากเกาหลีใต้
ซึ่งเกมแรกนะคะเป็นบุรีรัมย์ที่ชนะมาได้ก่อนในบ้าน สาม

โดยเกมนี้นะคะบาชินดาบันโดวิชค่ะ
หัวหน้าภูมิสอนทีมบุรีรำก็บอกค่ะว่า

แต่ว่ายังมีอีกเก้าสิบนาทีที่จะต้องเล่น
ทำให้ต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องเล่นให้เกินร้อยด้วย
ซึ่งก็เชื่อว่าจะสามารถทำได้นะคะ
แม้จะเป็นเกมที่ยากก็ตามค่ะ
โดยบุรีรัมย์นะคะก็จะได้จักรพันธ์แก้วพรมที่ฟิตเต็มที่ลงเป็นตัวจริงนะคะ

รวมกับเอ็ดก้าดาวซินวาที่ฟอร์มกำลังดี
จะคอยจบสกอร์ในเกมรุกค่ะ

ส่วนต้นเดือนมิถุนายนนะคะแฟนฟุตบอลชาวไทยก็อย่าลืมติดตามการถ่ายทอดสดเกมอุ่นเครื่องนะคะระหว่างทีมชาติไทยกับจีน
เสาร์ที่ สอง มิถุนายนนะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ เกมเริ่มคิกออฟ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ